เมื่อ สองถึงสาม วันก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอดีตสาวแบงค์เข้าไปแจ้งความกับกองปราบ
ให้เอาผิดกับคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคลินิกชื่อดังแล้วเขาบอกว่ามีดาราโฆษณาให้เยอะเลย
เพราะว่าตัวเธอเองไปทำหน้าอกนะครับเมื่อปี๕๕
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเสียตังค์ไปแสนกว่าบาทแล้วในการทำหน้าอกนะครับ
และหลังจากนั้นมันมีอาการแบบนี้คุณ
ปวดแล้วก็บวมที่ท้องน้อย
และปรากฏว่าเธอก็เลยไปหาคลินิกที่เดิม
หมอที่คลินิกบอกว่าพบหนองแล้วก็ฟิลเลอร์ที่เธอฉีดหน้าอกไปเนี่ย
มันไปไหลรวมกันอยู่ที่ช่องท้องก็เลยต้องดูดทิ้ง

พอตั้งคันก็หมอผ่าตัดเพื่อที่ทำคลอดให้เธอ
ปรากฏว่าหมอผ่าตัดทำคลอดไปพบฟิลเลอร์ตกค้างในช่องท้อง
รักษารวมแล้วห้าแสนกว่าบาท

ต้องบอกว่าปกติทำศัลยกรรมหน้าอกเขาก็จะใช้ซิลิโคนทั่วไป
แต่ว่ารายนี้ผู้เสียหายรายนี้เลือกที่จะใช้ฟิลเลอร์
ไป ดังนั้นเวลาฉีดฟิลเลอร์แล้วเนี่ยโอกาสที่ฟิลเลอร์เนี่ยมันจะไหลเนี่ยมันมีได้อยู่แล้ว นะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็โดนเหมือนกันนะฮะ
ฉีดฟิลเลอร์ไปปรากฏว่านมเน่า
ก็เลยโร่แจ้งกองปราบ
และหลังจากนั้นนะครับเธอก็เดินทางไปอีกสองที่
ก็คือไปที่แพทยศภาแล้วก็ไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

พร้อมด้วยนางสาวนวรัตน์คงบำรุงนะครับเหยื่อที่รับผลกระทบจากการฉีดฟิลเลอร์จนนมเน่า เดินทางไปยื่นหนังสือให้แพทยสภาพิจ
เพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ
หมอที่ฉีดฟิลเลอร์นมให้เธอ
และเกิดอาการเน่าและเกิดอาการอักเสบไหล

เธอก็ไปเล่าให้ทางแพทยศภาฟังนะครับ
โดยมีนายแพทย์เกรียงอัศวะรุ่งนิรันดิ
รองเลขาธิการแพทยศภาเป็นผู้รับหนังสือ
พร้อมบอกว่าจะนำเรื่องเข้าสู่การประชุมชุดจริยธรรม
พิจารณาตรวจสอบว่าการกระทำของแพทย์รายดังกล่าว

จากนั้นทั้งสองสาวก็เดินทางไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เพื่อยื่นหนังสือให้สบสตรวจสอบคลินิกแห่งนี้
โดยที่มีทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณ
มนวยการสำนักสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะมารับหนังสือ
โดยบอกว่าตอนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบแล้ว
หากมีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบทันทีนะครับ
พูดถึงกรณีของทั้งสองคนหน่อย
กรณีของคุณนวรัฐ
เธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเธอเสริมหน้าอกเมื่อต้นปี สองพันห้า
ซึ่งทางคลินิกบอกว่าคนกำลังนิยมใช้ฟีลเลอร์ในการเสริมหน้าอก
ซึ่งเธอก็ได้ดูรีวิวและศึกษามาก่อนแล้วพอสมควร

เธอก็เลยบอกเออเชื่อมั่นเชื่อใจคลินิกดังแห่งนี้
ตัดสินใจครับเชื่อมั่นในแบรนด์เชื่อมั่นในโฆษณาเชื่อมั่นในหมอ
ชื่อเสียงของคลินิกรวมถึงรีวิวของดารา

ไปไม่ถึงหนึ่งปีครับเริ่มมีอาการผิดปกติหน้าอกมันยุบ
หน้าท้องฝั่งซ้ายกลับบวมมีอาการฟิลเลอร์ไหลลงมา
ซึ่งหมอของคลินิกก็แจ้งว่ามันเป็นปกติแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ใหม่
ก็ดูดฟิลเลอร์ทิ้งแล้วก็ฉีดหน้าอกใหม่อีกทีหนึ่ง
ไปสองปีครับฟิลเลอร์มันไหลลงไปยังอวัยวะเพศ
เธอก็เลยปรึกษากับทางคลินิกเพื่อจะดูดออกซะเลย
คลินิกก็ดูดออกให้นะครับแต่ก็มีค่าใช้จ่าย
ตอนแรกฉีดฟิลเลอร์เสียค่าใช้จ่ายไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
เพื่อความสวยความอึมตอนแก้ไขเสียค่าใช้จ่ายไปอีก หกหมื่น บาท
จากนั้นคลินิกก็แนะนำให้เธอเสริมเป็นซิลิโคน
พร้อมกับลดราคาพิเศษให้ถามว่าคุณนวรัฐทำไหม
ทำ เสริมซิลิโคนก็ทำใช้ชีวิตต่อมาได้ปกติ
จนเธอนั้นมีลูกเมื่อหนึ่งปีนะครับ แพทย์ก็มาแพทย์มาผ่าตัด
คือ หมอทำคลอดนะก็ผ่าตัดทำคลอดลูกของเธอ
ก็แจ้งว่าท้องของคุณนวรัฐผิดปกติ
มีของเหลวลักษณะเยิ้มแล้วก็เป็นโพรงขึ้นไปถึงหน้าอกเลยนะ
และจากหน้าท้องที่เป็นโพรงก็ลงไปถึงอวัยวะเพศอีก
ทีนี้แหละครับเธอก็เลยบอกคุณหมอผ่าตัดทำคลอดไป
บอกว่าเธอเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็ดูดฟิลเลอร์ออกไปแล้ว
แต่คุณหมอบอกว่ามันยังไม่หมดมันยังมีอยู่
มีลักษณะเป็นเมือกขาวสีส้มอมเหลือง
คุณหมอก็คาดว่านอกจากฟิลเลอร์แล้วมันก็เป็นหนองด้วยนะครับ
ค่ะ แพทย์แนะนำว่าฉีดได้ไม่ไหลไม่ย้อย
สลายไปเองในเวลาที่กำหนดค่ะ
ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะพี่ทั้งความเสียหายทั้งเป็นตัวปัจจัย
ตัวเงินตัวรูปธรรมของหนูมันประเมินค่าอะไรไม่ได้
ร่างกายเราได้รับผลกระทบยังไงบ้าง

สองคือรูปทรงก็มันไม่เหมือนเดิมหน้าอกไม่เหมือนเดิม
แขนไม่สามารถยกได้ หลักเลยคือเลี้ยงลูกไม่ได้เลยค่ะ
ไม่สามารถฉีดได้ในปริมาณมากค่ะ
ส่วนใหญ่เท่าที่ไปถามมาทั้งแพทย์ที่ทำการรักษาน้องเอง
แล้วก็สถาบันต่างส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า
จะใช้ฉีดได้ในปริมาณน้อยเท่านั้นเพราะว่า
ฟิลเลอร์อย่างไรก็กระจายไม่สามารถควบคุมตำแหน่งให้อยู่จุดนั้นได้ตลอดไป
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราฉีดในปริมาณน้อยถ้ามันกระจาย
มันจะไม่ไปไกลจากตำแหน่งจากพื้นที่ที่เราฉีดนัก
แต่ถ้าสมมุติว่าเราฉีดในปริมาณเยอะมันจะไหลไปทั่วได้
โดยที่ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ค่ะ

เกิดการรั่วของสารดังกล่าวในช่วงปลายปี หกสิบ ถึงปี หกสิบเอ็ด
และมาเกิดปัญหานมเน่าและเกิดการอักเสบทั่วร่างกาย

นายนิด้าบอกว่าขณะนี้มีผู้เสียหายที่ฉีดฟิลเลอร์จากคลินิกดังกล่าว
เข้ามาร้องเรียนในเพจของเธอรวมกว่า๑๐๐คนแล้ว
อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะครับ
และก่อนหน้านี้ที่ทั้งสองคนไปร้องกองปราบในเรื่องของคดีแล้วนะครับ
ดังนั้นเมื่อวานมีความคืบหน้าทางด้านของตำรวจในการทำหน้าที่ด้วย
ป้องกันและคุ้มครองผู้บริโภคของกองปราบ
ป้องกันและคุ้มครองการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
และขณะเข้าตรวจค้นพบว่าคลินิกดังกล่าว

มีลูกค้าผู้หญิงผู้ชายประมาณ ห้าถึงหก คน

จากนั้นเองนะครับก็มีการออกมาเปิดเผย
บอกว่าหลังจากมีเจ้าทุกข์เข้าแจ้งความกับกองปราบ

ก็ได้ใช้อำนาจโดยตรงในการเข้าตรวจสอบ
พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบครั้งนี้

จากนี้จะตรวจสอบว่าตรงตามที่ได้จดแจ้งไว้หรือไม่
รวมทั้งตรวจสอบเกี่ยวกับการโฆษณา
ว่ามีการโฆษณาเกินจริงจนทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อ
อันนี้จะไปเกี่ยวข้องกับดาราอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับตรวจสอบเกี่ยวกับตัวยาต่างว่ามีทะเบียนหรือไม่มีทะเบียน

ไปห้องแล็บนะครับขององค์การเพศรัชกรรม

ว่ามีตัวยาชนิดใดเป็นอันตรายต่อร่างกาย
และตรวจสอบแพทย์ที่รักษา
ว่ามีใบประกอบวิชาชีพหรือไม่
แต่เบื้องต้นยังไม่พบการกระทำความผิดนะครับ
นี่เป็นความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ